อันนี้ก็เป็นเรื่องวุ่นเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมค่ะและคุณทั้งสองท่าน ครับ
วุ่นไปวุ่นมาเอ๊ะผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ดีไปแจ้งเจ้าที่ตำรวจบอกคุณตำรวจค่ะ
กระเป๋าเงินดิฉันเงินเป็นแสนแสนโดนคนชิงไป เอายังไงล่ะ
เอาทีนี้ตำรวจยังไงต้องไปไล่กล้องวงจรปิดแล้วบอกด้วยนะ
โถโถโถไล่ไปไล่มาเรื่องโอละพ่อฟังฉันเล่าค่ะ ครับ
จะได้สลบจะได้ไม่ต้องเปลี่ยน แล้วตังค์อยู่ไหน ตังค์อยู่ไหนตอนนี้ ตังค์อยู่กับหนูนี่แหละ ที่บ้าน ตังค์ตังค์เท่าไหร่
หนึ่งแสนสองพันบาทที่ว่าเราบอกว่าเรามาบอกว่าโดนกระชากระเป๋านี้ใช่ไหม

อ้าวยังไงเนี่ยสอบเค้นกันไปกันมาไหนบอกบาดเจ็บ
เรื่องของเรื่องเล่าแบบรวบรัดตัดความคือสาวคนนี้นะคะ
เธอชื่อว่านางสาวฉันธนาเธอแจ้งตำรวจสภ.บางพลีสมุทรปราการบอกคุณตำรวจ
ช่วยอีฉันด้วยถูกคนร้ายตามประกบถีบมอเตอร์ไซค์จนรถล้ม
และยังกระชากกระเป๋าที่มีเงินสดอยู่ในนั้น หนึ่งแสนสองพัน บาท
เหตุเกิดริมถนนเทพารักษ์กมสิบเจ็ดค่ะแล้วพอเจ้าหน้าที่ตำรวจไปถึงค่ะ
ให้การต่อแบบนี้บอกว่าเธอกำลังจะเอาเงินไปฝากนะคะ
คือแสนกับสองพันเนี่ยแหละที่ธนาคารแต่มีคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์มาประกบแล้วกระชากเอากระเป๋าไป
ยังถีบรถของเธอจนล้มเธอเองได้รับบาดเจ็บด้วยชี้จุดด้วยชี้จุดด้วย
ตำรวจเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
ตำรวจบอกรู้สึกสงสัยเพราะอะไรทำไมไม่เห็นมีแผลร่องรอยถลอกเลยจากการที่รถล้ม
เออ พอคุยไปคุยมามีพิรุธข้อที่สองบอกเอ้าเดี๋ยวบอกอยู่ย่านถนนศรีนครินทร์แต่ขับมาถึงตรงคลองขลุด
ระยะทางมันไกลกันอยู่นะแล้วระหว่างทางธนาคารก็มีเพียบทำไมไม่ไป
ทำไมไม่แวะฝากเงินก่อน เงินมาหาอยู่ตรงนี้ เธออ้างว่าเธอจะมาซื้อของแถวบางพลีพอดีเลยแวะมาฝากเงินค่ะ
ตำรวจไล่เช็คกล้องวงจรปิดก่อนเลยค่ะตามเส้นทางโดยเฉพาะที่หน้าตลาดเรือบินที่เธออ้างว่าถูกกระชากกระเป๋าและถูกถีบรถล้ม
แล้วทีนี้พอตำรวจดูไปดูมาอ้าวปรากฏฉันธนาขาจำนนด้วยหลักฐานรับสารภาพคุณตำรวจหนู
ก็เลยสร้างเรื่องถูกคนร้ายชิงเงินขึ้นมาแบบนี้
ตำรวจสภบางพลีบอกโอ้อย่างนี้มันคือการแจ้งความเท็จนะคุณ
ก็เท่ากับว่าต้องโดนข้อหาไปนะคะไม่น่าเลยเนาะ
จริงถ้าเกิดสมมุติอยากจะเอาเงินไปช่วยที่บ้านลองคุยกับสามีดูดีไหม
น่าจะว่าอะไรนะแต่ว่าเรื่องราวใหญ่โตบานปลาย
คราวนี้โดนสองเด้งนะโดนคดีด้วยกลับบ้านก็โดนผัวด่าอีกด้วยนะฮะ